หลังไหลเข้าไปที่บริเวณพื้นที่รอบท้องสนามหลวงนะครับ
เพื่อไปร่วมนำดอกไม้สดแล้วก็พวงมาลัยต่าง

ติดตามพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวระ
รายงานมาจากโรงแรมรัตนโกศิลป

ได้เปิดให้ประชาชนเข้ามา

มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิตรนะคะ

ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาในค่ำคืนนี้ค่ะ

บริเวณท้องสนามหลวงอย่างต่อเนื่อง

มาลัยดอกไม้สดมาสักการะ
และถวายเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

บรมนาศบพิษซึ่งแม้อากาศ

ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ตลอดเส้นทางค่ะนอกจากนี้นะคะ
วันนี้เริ่มมีประชาชนเดินทางมา

เพื่อเข้ามาจับจองพื้นที่บริเวณ
รอบท้องสนามหลวงเพื่อที่จะเข้าร่วม
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ

นพสกุลค่ะซึ่งเดินทางมาพร้อมกับ
เพื่อนบ้านจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ

ปลายทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

เคยมีโอกาสเข้ามากราบถวายบังคม

เป็นครั้งสุดท้ายให้ได้แม้ว่า
จะลำบากไม่มีเงินเพียงพอในการ

ที่จะปูนอนและอาศัยเต็นต์

เพื่อเฝ้ารอให้ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ เดินทางมาจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นอนตรงนี้ค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะก็ฝนก็ไม่ตก
กว่าจะทำใจได้นะคะ ป้ากว่าจะทำใจได้นะป้าบางทีก็เออนอนก็น้ำตาไหลอยู่เหมือนกันคิดว่าเทวดาอยู่บนบนฟ้านะ ระลึกถึงว่าท่านพระองค์ต้องเป็นเทวดาอยู่บนฟ้ามองเห็นพวกพวกเราอยู่ตลอดเวลา
ท่านยังอยู่ในพวกเรานี่ตลอดเวลา

แม่ชีจากจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ

หลวงราชการที่เก้าแล้วถึงสองครั้ง

โดยมีเพียงเสือหนึ่งพื้นสำหรับ
นอนริมฟุตบาทตลอดสี่วันนี้เพื่อจับจองพื้นที่ส่วนตัวรู้สึกปลอดภัยค่ะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อยากจะมาเป็นครั้งสุดท้าย ในชีวิต ว่าจะไม่มีอีกแล้ว
มาด้วยความเต็มใจ ลำบากยังไงก็จะรอ บอกลูกบอกหลาน
ก็ขอเข้ามาเขาก็ให้มา บอกยังไงก็จะไม่ล้มความตั้งใจจะรอจนได้
เขาบอกว่าเผื่อไม่ได้เข้าเผาก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้มาอยู่ตรงนี้
แต่อยากจะขอบพระคุณท่านที่ท่านทำให้มาลำบาก มามากเพื่อเรา
เราลำบากแค่นี้ก็ทนได้
ด้านการรักษาความปลอดภัยบริเวณจุดคัดกรอง

มีเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจนครบานและตำรวจสันติบาล
ร่วมกำลังกันดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตรงจุดนี้
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันค่ะพร้อมกับประชาสัมพันธ์รายละเอียดเส้นทาง
จุดคัดกรองในวันพระราชพิธีและแนะนำการเดินทาง
รวมถึงระบบการขนส่งมวลชนให้กับประชาชนที่เดินทางมา
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาถวายพวงมาลัยดอกไม้สดขนาดนี้นะคะ
เหลือเวลาอีกไม่ถึงห้าชั่วโมงสำหรับการเปิดให้เข้ากราบ
ถวายพวงมาลัยดอกไม้สดเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
ก็จะทำการปิดประตูคัดกรองทั้งสองจุดในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของค่ำคืนนี้
เพื่อทำความสะอาดและจัดเตรียมพื้นที่ในวันพระราชพิธีต่อไปค่ะ
หลังจากค่ำคืนนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะทำการปิดประตูจุดคัดกรองทุกจุดค่ะ
เพื่อทำความสะอาดเตรียมในวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
และจะทำการเปิดประตูจุดคัดกรองโดยรอบท้องสนามหลวงอีกครั้ง
ในเวลาห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมค่ะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ